นี่มีใบอนุญาตป่ะ เปิดร้านขายของอะไรพวกเนี้ย
มีไหม ใบประกอบศิลป์ประกอบการค้าขายมีไหม ก็ทำ

มีไหม ต้องปะทะเว้ย พี่ รู้เปล่าผมลูกใคร เฮ้ย อ้าว
ขนาดพี่ยังไม่รู้ว่าพี่ลูกใครแล้วผมจะรู้ได้ไง

มีไหม มีทุกอย่าง แล้วสินค้านี่เสียภาษี มีทุกอย่าง ครับผม
ถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องหมด ที่ร้านนี่เปิดมาเสื้อผ้า ถูกต้องฮะ ครับผม
นี่นำเข้าอย่างถูกต้อง ดีมาก เอาสำลีมาห้าบาท ครับ แม่ คุณพ่อ พี่มาแล้วตกตกใจ
ผมนึกเป็นตำรวจ โธ่ มาหยอกน้องเล่น พี่พี่พี่ครับพี่
พี่มาก็ดีแล้ว ผมมีของแปลกจะขายให้พี่ เฮ้ย อะไรอีกัน
จริงเปล่า อะไรที่ว่าแปลกนะ นี่ของลุงผมเลยนะ
ลุงผมเลี้ยงไก่ไว้ แต่ออกลูกมาเป็นปลา เฮ้ย เฮ้ยไก่ออก
มาเป็นปลา แล้วจากนั้นอะ ฮะ ไม่รู้ จริง ๆ เอาพี่ไม่รู้เหรอ เอ้ารู้ไหม บรร
รู้ไหม ปลาช่อน ปลาอะไรวะ จะบ้าไก่อะไรออกลูกเป็นปลา นี่นี่

อะไรดีเหรอรู้เรื่อง ไก่ใช่ไหม แล้วใครเป็นแม่ไก่ อ่า ไม่ใช่ ค้างคาว ไม่เคยได้ยินเหรอค้างคาวแม่ไก่ รู้ดิ รู้ดิ แม่ไก่ เอาก็ไก่ไง อะ ไม่เกี่ยว ค้างคาวจะแม่ไก่ไง ดึกถ้าจะดึกดึกแล้ว เออปลาช่อนลูกใครก็ แล้วพี่รู้ไหมปลาช่อนลูกใคร

ลูกไก่ เอ้าไก่แก่แม่ปลาช่อน ปลาช่อนลูกไก่ได้ไง
แล้วรู้ไหม ว่า อะไรเป็นแม่ของลา เออ ก็แม่

ไม่ใช่ ปลาช่อนมึงไงแหละ ทำไมอะไร ปลาช่อนจะ
เป็นแม่ของลาได้ไง เคยได้ยินไหมปลาช่อนแม่ลา
รี ใช่ แล้วมึงรู้ไหม ไม่รู้จริงเหรอ เออรู้ไหมว่าเจี๊ยบเป็นลูกใคร ว่าเจี๊ยบเป็นลูกใคร ไม่รู้ ทายมาสิ อะไรนะ เจี๊ยบ ลูกไก่ไงเป็นลูกเจี๊ยบ
ไม่ใช่ เป็นลูกเจี๊ยบก็ถูกแล้วอีก เป็นลูกใคร มันนั่งขำ นั่งไส้บิดอยู่ไอ้นี่ ปัญหาโลกแตกใครเข้ามาทายกัน ใช่ไหม เฮ้ สำลีห้าบาทนะ พี่กลับไปรอที่บ้านเดี๋ยว อี เอ็ม เอส ไปให้ เดี๋ยวส่งไปให้ โอ้โหให้ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บ น้องน้องน้องดูแลดีๆลูกค้าเข้าร้าน สบายใจแล้วพี่

เดี๋ยวผมนี่ซื้อที่สักร้อยไร่พี่

กูเป็นคนกูจะพูดกับกุ้งได้ไง

สน็อกเกอร์ ให้กุ้งมึงดำลงไปลึกๆ เป็ดกูก็กินไม่ได้
ว มึงเอาอะไรคิดอะพี่ อะไรอะ

มึงเห็นว่ามึงเป็นผู้ใหญ่ไงมึงก็คิดแต่ตัวเองถูกไงไอ้ไอ้เหน่งเอ้ย อ้าวอ้าวไอ้อุ้ย นี่ขึ้นไอ้กับผมเลยเหรอ ก็

มันนั่งทะเลาะอยู่เนี่ย ทำไมอะ อย่า เดี๋ยวโดนลูกกลับบ้าน
เดี๋ยวมันทะเลาะกันอยู่ น้องน้อง น้องน้องทะ พี่
ผมไม่เลี้ยงแล้วกุ้งเกิ้งอะพี่ เอ้ยค่อยๆ

นี่อะไรเนี่ยฮะก็เห็นกินเบียร์คู่กันอยู่
บางทีมันแตกคอกันได้

อ๋อจะเลี้ยงกุ้ง แล้ว เนี่ย ไปเลี้ยงในบ่อเขา ใครจะเลี้ยง กุ้ง ไง เออ ผมจะเลี้ยงเป็ดไง ก็เลี้ยงในบ่อมันดิ
ใช่ เป็ดมันก็กินกุ้งผมหมดเลย เดี๋ยวมีปัญหา นุ้ย ถามหน่อยเถอะ เจี๊ยบลูกใคร ว่ามาเลยพี่
ถูกอีกแล้ว โอ้โหให้เข้าไปถามมันถูก

ปัญหาไอ้สองคนนี้ไอ้เหน่งกับไอ้อุ้ยเนี่ย

เลิกเลี้ยงซะ มึงไม่เลี้ยงนะ ผมไปซื้อที่ใหม่อีก

นะเนี่ย เอ้าถ้าเกิดข้าวมึงกิน เก่งยังไง

กูทำไง มึงคิดไหมมีสมองไหม ง่ายๆเลยถ้ามึงกลัววัว

น็อกเกอร์ใส่ข้าวมึงให้ดำ
ไปยึกๆเนี่ย เออ คนละ อย่างกันมันคนละอย่างพี่ มึงก็ ไม่มี

ถูกต้อง คนละครึ่ง ใช่พี่ผมหุ้นกัน พี่ซื้อซื้อลอตเตอรี่ พี่ คนละครึ่งเลย ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง ออกหุ้นกันซื้อ เอาเห รอ อ๋อ

บอลแล้วเจี๊ยบลูกใครอะ

กูยังงงอยู่เนี่ยเจี๊ยบลูกใคร

เออจบอ๋อ

ลูกใครดีวะ พี่ตกลงรอหวยออก
แล้วกัน เฮ้ยอุ้ย ยุ่งเหรอ ยุ่งเหรอ อุ้ยอุ้ย เอาดิเอา ไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาดิ ไม่เลิกเหรอ เฮ้ย พอพอพอ บัตรสีบัตร

อะไรอะ ออกไปนอกร้านเลยจะ

ยุงเหรอ อีกแล้วเหรอ ยุงเยอะเนี่ย

ยุงลาย ยุงลาย ยุงลายเหรอ มันไส้
ยุงเยอะที่บ้านก็ยุงเยอะเหรอ เฮ้ยนี่ ที่บ้านก็ยุงเยอะพี่
นี่ยาจุดกันยุง ยาจุด

ยุ่งคายาริ จะไม่ต้องโดนตบแล้วใช่

แน่ อันนี้ดีกว่าของน้าเป็นแบบสเปรย์ เป็นแบบสเปรย์อันนี้ถูกที่สุด เออ ฉีดเลย ฉีดได้เลย ฉีดกันยุง เออ

กว่าป้องกันและกำจัดยุงและก็แมลงพร้อมด้วยแมลงคานอันนี้

ถูกที่สุดครับ เออ นั่นสิ ยา

ตบยุงกันสนุก

เอ้ยไปพักสักครู่ช่วง

ดูกันว่าคุณทันจะตอบคำถามข้อแรกได้